น้องแมวตัวนี้คือเจ้ามารวย
เจ้ามารวยก็บันดาลทรัพย์ให้กับชาวบ้านมามากมายสิ

เป็นการตอบแทนเอาไปดูกันค่ะ
นี่ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดที่ให้เนี่ยต้องเป็นข้าวโพดแปดแถวที่โพธาราม
ซึ่งน้องใบตองเล่าไปเมื่อวานนี้ด้วย

เออนี่เป็นข้าวโพดแปดแถวพันดังพันท้องถิ่น

จะบอกให้นะเวลาผมเวลาผมกินนะ
ผมเละเทะมากเลยนะไอ้แกนข้าวโพดเนี่ยนะ

มันจะมี แต่ไอ้แมวตัวนี้กินแล้วดูโอ้โห
ค่ะ กินสะอาดเรียบร้อย
แต่ที่คุณชนะกินแล้วไม่ดีเพราะว่ามีปัญหากับฟันปลอมเหรอ
ใช่มันจะหล่อมันจะหล่อหน่อย
เวลากัดไปแล้วบางทีมันเหมือนมันเหมือนถูกับเหงือกตัวเอง
อุ้ยตาย โอ้คนนี้นะ น่าสงสาร เออ ฝานแล้วค่อยกิน

ไม่อย่างนั้นคุณไม่ต้องกินข้าวโพดแต่คุณเตรียมไปให้เจ้ามารวย
เจ้ามารวยคือแมวพันธ์ไทยเพศเมียสีดำนะคะ
อายุประมาณสักหนึ่งปีนิสัยเนี่ยขี้อ้อนไม่ดุร้ายชอบเข้าหาคน
แล้วมันยังชอบกินข้าวโพดต้มเป็นชีวิตจิตใจด้วย

ซึ่งคุณวาสนาอุตสาหะแม่ค้าวัยห้าสิบห้าปี
เขาขายของอยู่ภายในวัดโบดอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนี่แหละ
เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้ามารวยถูกนำมาปล่อยเอาไว้พร้อมกับพี่น้องอีกสองตัวที่หน้าวัด

แต่โถน่าสงสารค่ะ
พี่น้องของมันถูกหมากัดตายไปอะ
ทิ้งมันไว้เพียงแค่ตัวเดียวนะคะ
พี่วาสนาเนี่ยสงสารก็เลยเลี้ยงดูเจ้ามารวยเรื่อยมาค่ะ
แล้วคุณค่ะด้วยอานิสงฆ์แห่งบุญนี้ ครับ
บอกเลยว่าเจ้ามารวยเนี่ยนำโชคให้กับพี่เข้ามาแล้ว สี่ห้า งวดค่ะคุณ

ส่วนงวดกลางเดือนนี้นะคะจะถึงอยู่แล้วเนี่ย
คุณพี่เขาบอกก็ได้มาจากเจ้ามารวยเหมือนกัน

ได้อะไรเด็ดมาจากมารวยเดี๋ยวลองไปฟังซิว่าพี่เขาเนี่ยจะวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงค่ะ
ขอบอกได้ไหมครับเลขอะไรตีตีไว้เลขอะไร ค่ะ สาม

สามห้า อะไรนะฮะ
ถ้าออกก็โชคดีของเรา
แล้วมารวยใช้วิธีไหนในการบอก
นั่นน่ะสิ นั่นสินั่นสิ

แปลกแมวอะไรกินข้าวโพด